ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ชาวบ้านเขาฝากมาค่ะ
เขาบอกว่าทั้งเอือมระอาสุดจะทนและทนสุดแล้วค่ะ

พระคุณกิจของสงฆ์ไม่ทำค่ะ
ไปนั่งโก๊งดื่มพญานาค
เครื่อง เหล้าขาวไอ้ยาดองเหรอ
มันลักษณะคือเหมือนเป็นยาแต่ว่ามีแอลกอฮอลอยู่ไงฮะ
พอดื่มเข้าไปเมาเมาแล้วยังไงคะ
ส่งเสียงดังเอะอะโวยวายนี่เห็นไหมโยมเพื่อนก็มาเนี่ย
มาทั้งคารวาสทั้งคนที่ครองสมณเพศเลยนะคะ
จริงมันต้องจิบเป็นคล้ายแบบยาขับลมขับเลือดอะเนาะ
ประมาณนั้นแต่ว่าคือคุณจะ ยกสดทั้งขวดไม่ได้ไงนะฮะ นะ
คุณผู้ชมเป็นนาทีที่ร้อยตำรวจเอกพงพลผิวผ่อง
รองสารวัตรปราบรามสพเมืองอุดรธานีนะคะ
ไปจับกลุ่มแล้วก็มีการสอบปากคำพระรูปนี้ชื่อว่า
พระสุบันอัฐยุตโตอายุสี่สิบปีหลวงพี่
เป็นพระลูกวัดอรัญญาวาศีอำเภอท่าบ่อจังหวัดน้องคาย
คือจำวัดอยู่ที่หนองคายแต่มาหาเพื่อนที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ทีนี้นายกรซึ่งเป็นโยมเพื่อนของพระรูปนี้เนี่ย
ทั้งคู่อะค่ะคุณลิ้นเปรี้ยเลยพูดจาอ่อ

นอกจากขวดพญานาคแล้วนะ

อาการทั้งพระทั้งคารวาสเลยนะคะโยมเพื่อนพอ
พระสุบันเนี่ยบวชช่วงต้นปีที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
พระรูปนี้เดินทางกลับมาที่บ้านในพื้นที่อำเภอ
ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ
แล้วก็มาพบกับโยมเพื่อนก็คือนายกร
คุยกันไปได้สักพักหนึ่งชวนกันไปค่ะ
ไปซื้อเครื่องดื่มชูกำลังพญานาค
มานั่งดื่มกันสองขวดบริเวณใต้ต้นจามจุรีค่ะ
พอดื่มเสร็จปุ๊บมีส่วนผสมแอลกอฮอลนี่
เมาค่ะพูดจาส่งเสียงดังนะคะ

ไม่คิดว่าจะผิดวินัยสงฆ์เพราะคิดว่าพญานาคเป็นยา
นะฮะตำรวจก็เลยควบคุมตัวพระสุบันไปให้เจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี
ทำพิธีลาศึกที่วัดโพธิสมพรเขตเทศบาลอุดรธานีแล้วก็ปล่อยตัว
ตอนนี้เป็นคารวาสแล้วนะคะท่านอยากจะทำอะไรทำเลยแต่ต้องไม่เดือดร้อนคนอื่นนะคะ
แต่ว่าผมขออนุญาตตั้งข้อสังเกตอยู่สองกรณีหนึ่งคือ
ไปดื่มอย่างอื่นมาด้วยก่อนหรือเปล่า นะฮะถึงถึงมีอาการขนาดนั้น นะฮะกับ หรือเปล่า ใช่
สองก็คือไม่รู้ว่า เครื่องดื่มแบบนี้มันมันทำให้เมาขนาดนั้นได้จริงหรือเปล่านะครับ